คุณแยบมันต้องตั้งกาดให้ดี

ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นผู้หญิงเหมือนดิฉันเลย

เขาคงไม่ทำแบบนี้เขาตั้งตั้งกะ

เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาสามารถชกมวย
และเป็นอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วด้วย

ครับ นักมวยที่เตะต้นกล้วยขาดสองท่อน
นี้นะคะน้องอักษรพักขบุญศรี

สิบหกปี โดยเจ้าตัวเดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวด้วย คุณดู

คู่มวยเข้าใจทำแบบนี้ มีการแถลงข่าวศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตราย ครับ

ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมชกมวยไทยและมวยฆ่าเชือก
หารายได้ไปทำกิจกรรมและสาธารณกุศลให้สมาคม
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็มีการประกบคู่มวยเข้าชกที่สิบคู่ด้วยกัน
แต่มีคู่มวยหญิงที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะคะ
ก็คือคู่ชกระหว่างฟักแก้ววบัณฑิตยิม
หรือว่านางสาวอักษรกับเพชรลีลาเพชรต้นพึ่งนะคะ
หรือว่าเด็กหญิงนารีรัฐยอดเรือนอายุสิบสามปีค่ะ

แต่ว่ายังมีอีกหลายคู่ที่น่าจับตามอง
โดยเฉพาะน้องฟักแก้วนี่นอกจากจะเก่งแล้วก็หน้าตาสวยแล้ว
ยังเป็นยอดนักมวยหญิงยอดกระตันอยู่ด้วย
น่าจับตามองจริงเลยนักมวยสวยแบบนี้
ไม่ใช่ต้องดูฝีมือเขาใช่ไหม ดูฝีไม้ลายมือ อ๋อ

เล่าว่าฐานะทางบ้านยากจนมีโอกาสไปเรียนชกมวย
กับพระครูจันทรวงศ์บัณฑิตเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งห้า
ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ได้รับการถ่ายทอดวิชามวยให้ขึ้นชกได้แล้วตอนนี้
และที่สำคัญหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้แล้ว
หลายสิบครั้งนะคะ
นอกจากจะสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้ว
ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยอันนี้แน่นอนนะคะ

โดยเฉพาะการใช้ฟันคาบลูกตุ้มปูนอินซีหนักสิบกิโลกรัม
วันละหลายสิบครั้งเพื่อให้กรามแข็งแรง
ทนต่อแรงกระแทกเพราะว่าเขาต้องชก
อาจจะถูกชกที่กรามเพราะฉะนั้นกรามนี้ต้องแข็งแรงมากๆค่ะ
ส่วนคู่ชกสาวสวยรุ่นน้องบอกว่า
ผ่านการชกมวยไทยตามเวทีมวยต่างในจังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแม้จะตัวเล็กกว่า

เพราะว่าเคยชกชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้ง
ตัวเล็กกว่า สิบสาม กับ สิบหก ปี
เราก็นึกว่าเวทีนางงามซะอีก

แม่จริงเป็นนักมวยตัวจริงสวยด้วยเก่งด้วยนะครับ

ขอเวลาหน่อยอย่าไปฝึกชกอย่างนี้นะอายเขานะ